โนราเป็นนาฏศิลป์พื้นถิ่นทางภาคใต้ของไทยมานาน
ซึ่งแรกเริ่มนั้นเป็นการแสดงที่เน้นท่าร่ายรำเป็นสำคัญ
ภายหลังมีการพัฒนาให้มีการเล่นเป็นเรื่องราว
โดยเรื่องที่ได้รับความนิยมในการนำมาแสดงนั้นเป็นวรรณกรรมท้องถิ่น
เรื่องพระสุทนมโนรา ซึ่งวรรณกรรมเรื่องนี้ได้ให้อิทธิพลต่อการแสดงโนรา
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแต่งกายของตัวแสดงที่มีปีกมีหาง
และทางภาคใต้ของไทยเราเรียกการแสดงนี้ว่าโนรา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน